คุณผู้ชมยังอยู่ที่วงการหมอลำนี่แหละค่ะ
แต่เราขอแนะนำพ่อแม่พี่น้อง

จากคณะอีสานนครสิน
เป็นคณะหมอลำน้องใหม่คุณผู้ชมค่ะ

แต่บอกเลยว่าฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาค่ะ

ล่าสุดเนี่ยมาแนะนำตัวกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ

พร้อมกับนางเอกน้องอายปาลิตา

เขาเคยเล่นอีกคณะหนึ่งแล้วเขามาทำเปิดคณะใหม่

เหรอฉันดูหลงไหลได้ปลื้มเขามาก
ดูหลงจริงท่าจะหล่อจริงคุณผู้ชมค่ะ
คือทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกหมอลำเนี่ยนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยบอกว่าตั้งแต่เปิดกิจการแสดงใหม่เปิดการ
แม่นะต้อนรับอบอุ่นมากเลย
มาลัยเนี่ยหอบให้ไม่ขาดสายเลยนะคะ
เลยขอถือโอกาสนี้กราบกรานขอบคุณแฟน
ที่เอ็นดูหมอลำน้องใหม่ด้วยแล้วกันเนาะ
ว่ากันว่าด้วยเรื่องสายมูกันบ้างดีกว่า
จะดังขนาดนี้มันต้องมีที่พึ่งทางจิตใจ
พระเอกหมอลำของเราคนนี้ก็เข้าสู่วงการสายมูด้วยเหมือนกัน
เคยไปไหว้ปู่ย่าพญานาคมาที่จังหวัดอุดรธานีมาแล้วด้วย
แล้วก็ไปรำค่ะก็เคยขอมาแล้วนะให้ประสบความสำเร็จค่ะค่ะ
จากที่ไม่เคยเชื่ออะไรเรื่องแบบนี้เลย
พอเนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานะ
หันมาจัดเต็มมูแบบเต็มตัวไปเลย

ท่าที่นุกเกอร์มันร่ายรำอยู่เนี่ย ไม่เคยซ้อมนะ ค่ะ

แต่ทำไมทำไมมันถึงได้อ่อนช้อยขนาดนี้คุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าคือเวลาพอเพลงขึ้นเนี่ย
เราก็ฟ้อนลำไปตามไปตามจิตของเราที่ที่ฟ้อนออกมาเลยครับ

ผมเป็นคนที่ฟ้อนต์ไม่เป็นเลยนะ

แต่ทีนี้พอเหมือนมันอยู่ที่ใจเรานะครับ
มันอยู่ที่ใจเรามากกว่าก็ออกมาจากใจเราเวลาถ้าฟ้อนลำอะไรอย่างนี้ครับใช่ครับ

อันนี้คือแม่นทุกงวดจริงครับ

อันนี้คือผมไลฟ์สดให้เห็นเลยแล้วเขาตามกันทุกไลฟ์เลย
น้องนุกเกอร์จะไลฟ์วันไหนคะ

ลีลาไม่ธรรมดานู้ดูสายตาพ่อคุณเอ้ย

นุกเกอร์เนี่ยบอกว่าบอกว่าออกตัวแรงไม่ได้จริงนะคะ

น้องบอกว่าไหว้แค่ตอนที่จะทำการใหญ่เท่านั้น
ไหว้แบบนี้เริ่มเปิดวิกการแสดงก็จะไหว้แบบนี้นะคะ
ก็พอน้องไลฟ์เห็นเลขทูบนะ

เอาจริงไม่ใช่เล่นนะ
เอาเป็นว่าเราตั้งเตือนเฟซบุ๊คน้องนุ๊กเกอร์ไว้ดีกว่าเนาะ
ไลฟ์เมื่อไหร่จุดทูปเมื่อไหร่ก็ดูกัน
แต่ที่สำคัญไปให้กำลังใจกับหมอลำหน้าใหม่ด้วย
อีสานนครสินนะคะ
มีหลายคณะเนี่ยคนดูได้กำไรนะ
มีทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็เปิดโอกาสให้น้องเด็กด้วยนะคะ